ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกัน
ว่ารถที่บรรทุกสีมาเนี่ย

เกิดเป็นไฟลุกไหม้ได้จริงหรือเปล่า

คุณผู้ชมหลายท่านได้ยินเสียงที่ผมพูดไปว่า

แต่ว่าเป็นเหตุการณ์นี้แหละครับ
รถบรรทุกสีอยู่
มีควันขึ้นแล้วก็ไฟลุก
จากนั้นนะฮะนี่คนงานจากอู่ซ่อมรถ

สายยางมาฉีดน้ำช่วยกันดับไฟไว้นะฮะ
แต่มันเอาไม่อยู่คุณไฟลุก
แบบนี้เลยนะครับทีมกู้ภัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อบตบางแก้ว
นำรถดับเพลิงสองคันมาฉีดน้ำสกัดเพลิงนะครับ
โดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้
ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างที่บรรทุกมาหลังรถคันนี้เนี่ยถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดนะฮะเคราะห์ดีเขาบอกว่าเพลิงเนี่ยยังไม่ลามไปติดห้องโดยสารรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ใกล้ๆด้วยนะครับ ด้านของคนขับรถบรรทุกเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะเพิ่งจะเสร็จงานมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
โดยเฉพาะบรรดาถังสีมุ่งหน้าจะกลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุ คนขับรถคันข้างที่ขับไปขับมาเนี่ยนะ
เขาโบกมือโบกให้สัญญาณบอกจอดจอดพี่ควันขึ้น
ขึ้นนะฮะเขาก็เลยรีบจอดลงมาดูพบว่าคนงานสามคนที่อยู่ท้ายรถ
รีบกระโดดหนีตายลงมาทันที และจากนั้นมีควันขึ้นขโมงโฉงเฉง ค่ะ
แล้วก็เพลิงลุกไหม้ทันทีนะครับเขาบอกโอ้โหยังโชคดีนะที่มีคนเรียกให้จอด
ถ้าเขาไม่ทันจอดคนงานด้านหลังก็ไม่สามารถกระโดดหนีตายลงมาได้
ถ้ากระโดดหนีตายมาไม่ได้ก็คงถูกไฟคลอก เสียชีวิตคาหลังรถแน่ๆนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ทำให้ถังสีที่อยู่ท้ายรถมันเกิดความร้อนสะสมและเกิดไฟลุกไหม้นะฮะ
แต่อันนี้ก็ต้องดูกันต่อนะว่ามันใช่หรือเปล่า
ว่าเป็นเหตุของอากาศที่มันร้อนจัดจริงหรือเปล่า
ไม่งั้นนี่รถที่แบบขนพวกถังสีอะไรแบบนี้จะกลัวจะภาวะกันหมดนะคุณ

บางคนมองไปถึงรถที่ขนถังแก๊สด้วยซ้ำ